มาดูเรื่องระทึกอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานแฟร์นะคะงานที่มีการจัดงานซื้อขายของกันนี่แหละค่ะ
กลางดึกที่ผ่านมาปรากฏมีกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ ยี่สิบ คนยกพวกนะคะ
ไปทำร้ายพ่อค้าแม่ค้าในการจัดงานแฟร์ในพื้นที่บางคอแหลม
มีคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ สิบเอ็ด คนค่ะ
ว้าย อุ้ย อุ้ยพอ
ค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานแฟร์ค่ะ เละเทะ
คนก็ไปกินไปเที่ยวกันพ่อค้าแม่ค้าก็ขายของ
ปรากฏอยู่มีชายชะกันประมาณยี่สิบคนนะคะ
มาทำร้ายร่างกายนะคะคนที่ดูแลสถานที่จัดงาน
ซึ่งอยู่ตรงเต็นต์หมูกระทะแม่ค้าก็เป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะคะ

เนี่ยค่ะหลังเกิดเหตุนายบัญชาปานิวัฒน์นะคะ
ประธานชมรมผู้ยากไร้รับเรื่อง
ร้องขอความช่วยเหลือแล้วพาผู้เสียหายไปแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวนสนวัดพญาไกร
เอาผิดกับชายชะกันกลุ่มนี้ค่ะ
พ่อค้าเสื้อผ้าในงานคุณอนุสรค่ะบอกว่า
เขาไม่เคยรู้จักหรือบาดหมางกับคนกลุ่มนี้เลย

ก็กลับถูกชกเข้าที่ใบหน้าถูกบีบคอด้วย
แล้วก็ถูกท่อนเหล็กฟาดที่แขนจนได้รับบาดเจ็บค่ะ

ไม่ให้เขาไปไล่ตีน้องชายผมหรือว่าคนในงาน
เพราะว่าในงานนี้มีพ่อตาผมมีน้องชายผม

คือเขาพยายามจะไปไล่ตีคนพวกนี้
ผมก็เลยจะเข้าไปห้ามเขา
เขาก็จัดการผมรุมบีบคอแล้วก็ชกต่อย
บริเวณใบหน้าหลายทีอยู่ครับแล้วก็โดนเหล็กตีที่ท่อนแขน

ผมยกมือบังเขากะจะตีหัวผม

ตรงคอ ที่คอนี่คือโดนรอยบีบนะ

นี่ค่ะนี่คือหนึ่งในผู้บาดเจ็บนะคะ
เป็นหนึ่งในผู้ดูแลสถานที่จัดงาน
บอกตอนนั้นเนี่ยกำลังนั่งคุยงานอยู่ที่โต๊ะกับเพื่อนอีกคนนึง
ผู้ชายนะคะชายชะกันประมาณยี่สิบคนเข้ามาแล้วกระโดดถีบโต๊ะ
แล้วลากเขาไปทำร้ายแล้วก็ทำร้ายร่างกายพ่อค้าแม่ค้าบาดเจ็บไปอีกกว่าสิบราย
หนึ่งในนั้นเนี่ยสาหัสนะคะเลือดข้างในสมองด้วย
ชายชะกันกลุ่มนี้เนี่ยพกทั้งมีดทั้งไม้เบสบอลมาก่อเหตุ
ส่วนสาเหตุเนี่ยมาจากปมขัดแย้งเกี่ยวกับพื้นที่จัดงานช่วงงานวันลอยกระทง
เพราะว่าคือทุกคนกำลังแย่งพื้นที่นี้กันนะคะจะจัดงานกัน
แล้วก็ข่มขู่มาบอกเนี่ยจะมาทำร้ายคนในงาน
แต่ว่าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริงค่ะ
เข้ามาประมาณ สิบกว่าคนสิบยี่สิบคนอะไรประมาณนี้ครับ
เยอะเยอะหลับไม่ได้ไปถึงเขาก็เขาก็โดดถีบโต๊ะเลยครับ
โดดถีบโต๊ะว่า พวกมึงแจ๋วเหรออะไรประมาณนี้
คือคำพูดของเขาแล้วตรงนั้นผมอ๋อแล้วเขาก็ล็อกคอคุณโมดนะฮะที่
ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นผู้จัดงานอีกคนนึงที่ร่วมกันล็อกคอออกไปอย่างเงี้ยผม

เบื้องต้นก็มีผู้บาดเจ็บ สิบเอ็ด คนเริ่มทยอยเดินทางมาแจ้งความกันแล้วค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินไหมฮะมึงเจ๋งเหรอส่วนข่าวนี้ครับ